อีกหนึ่งประเด็นนะคะ เรื่องนี้มีเงื่อนงำค่ะ
หากใครจำมันได้ต้นปีที่ผ่านมานะคะ
การเสียชีวิตของเน็ตไอดอลปอปลาตากลมนะคะ
มีการพิสูจน์หลายครั้งตอนแรกบอกว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
แล้วก็มีการทางทางญาติทางครอบครัวเนี่ย
บอกว่าไม่น่าใช่ไม่โอเค
เพราะว่าลูกสาวไม่มีอาการแบบนี้ไม่เคยบ่นอะไร
แล้วก็ไปเกิดเหตุที่บ้านของสามี
ล่าสุดมีการเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน
แล้วก็ ล่าสุดสามีของปอปลาเนี่ยแอบเข้าพบตำรวจ
ให้การยืนยันเหตุนี้เป็นอุบัติเหตุ
ไม่ใช่การฆ่าตัวตาย แบบใหม่แล้วนะ ครับ
นายกมลสินล้นนะคะสามีของนางสาวหาทัยชนกกลิ่นทอง
ตำรวจเอกวารินโพธารสพนักงานสอบสวน
ที่ได้รับการมอบหมายให้เป็นเจ้าของคดีคนใหม่
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยก็สร้างความสงสัยให้กับญาติ
แล้วก็สื่อมวลชนนะคะที่ติดตามคดี
เพราะว่าขณะนี้จริงยังไม่มีการออกหมายจับ

แต่นายกมลเนี่ยกลับเดินทางไปติดต่อ
ขอให้ปากคำด้วยตัวเอง ให้ปากคำนาน แปด ชั่วโมง ค่ะ

และที่สำคัญเขาสงสัยไปคุยอะไรกันนั่นน่ะ นั่นน่ะสิ
พอให้ปากคำเสร็จแปดชั่วโมงนะคะ
ก็รีบออกจากห้องสอบสวนแล้วก็ขึ้นรถเก๋งสีขาว
ที่ไปจอดรอรับหน้าสพบ้านแหลมออกไป
โดยไม่ให้สัมภาษณ์ใดนะคะ
ซึ่งจากการสอบถามนายชะลอสินล้นบีดาของนายกมล
ซึ่งตามมาทีหลังก็เล่าว่าหลังเกิดเหตุ
นายกมลไม่ได้พูดถึงสาเหตุให้ใครฟัง
แต่มีอาการเครียดตัวเองไม่รู้ว่าลูกชายมาให้การเพิ่มเติมว่ายังไงเหมือนกัน
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามนายกมลนะคะ
เบื้องต้นนายกมลสารภาพเพียงสั้นว่าการตายของภรรยาเกิดจากอุบัติเหตุ
แต่คราวก่อนบอกว่ายิงตัวตายใช่ไหม
ใช่ สำหรับเหตุนี้นะคะน้องปอปลาเนี่ยเสียชีวิตด้วยอาวุธปืนอย่างมีเงื่อนงำนะคะ
ที่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ หก ตำบลบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี
ซึ่งก็เป็นบ้านของนายกมลสามีนี่แหละเหตุเกิดหนึ่งมกราคมที่ผ่านมาเลย
แล้วก็ต่อมาในนางสาวสิริรัตน์กลิ่นทองมารดาพร้อมญาติกว่า ห้าสิบ คน
ก็ได้เดินทางไปร้องเรียนต่อผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
ขอให้รื้อฟื้นคดีค่ะเนื่องจากติดใจสาเหตุการตายของบุตรสาว
เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นการฆ่าตัวตายจนต้องมีการสั่งให้เปลี่ยนพนักงานสอบสวน
และรื้อคดีใหม่เมื่อต้นกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับคือลักษณะการถูกยิงเนี่ยเป็นการถูกยิงเข้าที่ใบหน้า ใช่ไหม จ่อที่ จมูกเนี่ย เออ ญาติญาติก็เลยบอกว่าเอ๊ะไม่ไม่น่าจะลักษณะ นี้นะฮะในการยิงแบบนี้นะครับค่ะใช่เขาบอกว่า เป็นการเอาปืนจ่อไป ที่ดั้งจมูกใช่แล้วก็ยิงไปตอนแรกบอกฆ่าตัวตาย อืม ค่ะ
เป็นอุบัติเหตุพอนักข่าวไปถาม
เดี๋ยวรอการสอบสวนการจะรื้อคดีขึ้นมาใหม่หรือว่ายังไงเนี่ยนะฮะ

ก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าข้อมูลแปดชั่วโมง
การพูดคุยกับสามีน่าจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ